อันนี้คือกำลังจะสตาร์ทแล้วเอาจริงนะ
เด็กถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กถามคุณแม่สิ
คุณแม่อย่างคุณขวัญรู้เลยว่าเด็กเล็กเราต้องอุ้มสองมือ

คราวนี้ลุงค่ะลุงอุ้มหลานมือเดียวแล้วเปิดประตูแบบนี้เลยนะ

ลุงกับหลานร่วงมาแล้วหลานโดนล้อรถทับหลานแปดเดือน
ทับศีรษะนะ โอ้ยเลือดข้างในสมองเลยนะคะ

คุณลุงขึ้นไปสตาร์ทรถแบบไหนเนี่ยคุณลุงเขาทำให้ดูเลยด้วย

ข้างหน้ามันก็แบบโอ้โหเป็นรอยบุบแบบนี้น่ะ
ลุงแกเล่าให้ฟังเนี่ยลักษณะการสตาร์ทคือเปิดประตูค้างไว้
แล้วมือหนึ่งอุ้มหลานอยู่นะมือซ้ายอุ้มหลานนะ

ใช่แล้วขาอีกข้างหนึ่งอยู่ข้างนอกบิดกุญแจ
บึ้นมาปั๊บเนี่ยเกียร์มันยังอยู่ในเกียร์เดินหน้าไงคุณ
รถพุ่งฮะตัวคุณลุงกับหลานเนี่ยหงายหลังล้ม
ใช่ แล้วมือเนี่ยคือที่อุ้มหลานอยู่นะ
แขนซ้ายมือซ้ายหลานหลุด
คือหลานหลุดมือ หลานหลุดแล้วก็ตกลงมาอยู่ที่พื้น
หัวหลานอยู่ในตำแหน่งใต้ล้อรถพอดีคุณผู้ชม
แล้วนาทีนั้นคือรอคือรถมันเคลื่อนข้างหน้าใช่ไหม
รถมันพุ่งพุ่งไปอัดกับเสาไฟฟ้าห่างออกไปอีกห้าเมตร
โอ้โห ครับ ลุงบอกลุงตกใจมากเลยนะ
รีบอุ้มหลานสาววัยแปดเดือนน้องเอริน่าขึ้นมา
แล้วได้ยินเสียงหลานร้องครั้งนึงแล้วก็เงียบไป
ใจคอไม่ดีเลยค่ะคุณผู้ชม
แม่ของเด็กนะรีบวิ่งมาอุ้มเลย
แล้วก็ให้น้องชายพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ถามว่าน้องเอริน่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ทีนี้ก็ต้องมีการย้ายนะย้ายโรงพยาบาล

ที่บางบ่อสมุทรปราการ
แล้วคุณลุงอาดุลเองเนี่ยนะคะ

ลุงเสียใจมากเหมือนกันนะตอนนี้หลานมีอาการหนักนะเลือดข้างในสมองคุณ
ใช่ย้ายน้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วนะคะ
ลุงบอกว่าอยากให้หลานสาวปลอดภัย
แล้วอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ลองฟังลุงดูค่ะ

สตาร์ทรถปุ๊บแล้วตอนนั้นในมือซ้ายอุ้มหลานอยู่

หงายหลังหงายลงหลังลงมาจากรถเลยเหรอลงมาตรงนี้เลยเหรอ
ครับแล้วหลานก็หลุดมือลงใต้ท้องรถ

เพราะว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเด็กไม่ได้มีเรื่องอะไรบาดหมางกับพ่อแม่เด็กด้วย
แต่นะแต่นะถ้าสมมุติเกิดว่าโอ้โหถ้ากรณีเสียชีวิตเนี่ย
ฆ่านะไม่มีใครอยากให้เกิดแบบนั้นหรอกค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดแบบนั้นขึ้นมาจริงเนี่ยก็ต้องมีการออกหมายเรียกลุงมาต่อไปนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมภาวนาให้น้องเอริน่าปลอดภัย
เมื่อคืนนี้คุณหมอผ่าตัดนะเอาเลือดข้างในสมองออกแล้ว
เดี๋ยวต้องรอดูอาการน้องเอริน่าเด็กหญิงวัยแปดเดือนอีกสัก สองสาม วันนะคะ

จุดที่เกิดเหตุก็ไม่มีกล้องวงจรปิดนะแล้วก็บนรถก็ไม่มีกล้องหน้ารถ
ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์มากเลยนะสำหรับคนที่อุ้มเด็กเล็กนะคะ